เรื่องของชนวนเหตุที่เป็นต้นต่อมาจากความรัก
มันก็มีหลายเหตุหลายเหตุการณ์นะฮะ
บางเรื่องก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นนะครับ
อย่างเช่นเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับที่นครราชศรีมาครับท่านผู้ชมครับ
มีเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็กำลังเล่นกีฬาอยู่ในโรงเรียนนะครับ
ในสนามนะเนี่ยฮะกลุ่มนี้ อยู่ดีมีวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
ถือปืนเข้ามาฮะโอ้โห ไล่ยิงเลย
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน

อยู่ในสนามกีฬาในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
มีเด็กนักเรียนประมาณหกคนกำลังเล่นกีฬากันอยู่
สักพักก็มีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งวิ่งไล่มาทางด้านซ้ายของภาพนะครับ
ก็ลักษณะเหมือนกับถือปืนมาด้วย
เด็กที่กำลังเล่นกีฬาก็วงแตกฮะวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอด
ในช่วงท้ายคลิปจะเห็นวัยรุ่นที่ใส่เสื้อสีม่วงคนหนึ่งนะครับ
ชูปืนพกขึ้นมาด้วยนะฮะเหมือนกับท้าทายเยอะหยันอะไรประมาณอย่างนี้
นี่เห็นไหมฮะเดินอย่างนี้เลยครับ

ก็มีคนบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนรวมมิตรพัฒนาตำบลโนนเพชรอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาสิบเอ็ด
กุมภาพันธ์เวลาประมาณห้าโมงเย็น
แล้วก็บอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นไม่ต่ำกว่าสิบแปดคน
ใช้ปืนไม่ต่ำกว่าสองกระบอกไล่ยิงเด็กที่เล่นกีฬาอยู่ในโรงเรียน
ขอให้ตำรวจมาตรวจสอบให้หน่อยนี่เป็นการกระทำที่อุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย

จริงค่ะแล้วก็ยังอายุกันน้อยเนี่ย
พอคลิปนี้แชร์ออกไปโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันทั่วครับ
โดยเฉพาะเรื่องของความอุกอาจที่ถือปืนเข้ามาในโรงเรียน

บ้างก็บอกว่าคงเป็นคู่อริกันแต่ทำไมถึงขั้นพกปืนมายิงกันในโรงเรียนเลยเหรอ
ก็บอกว่าแหม่ปืนเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายจัง

เด็กตัวแค่นี้ก็มีปืนแล้วนะแล้วเวลามันเกิดเหตุอะไรขึ้น
พวกนี้มันจะไปคิดตึกตรองอะไรอะนอกจากเอ้าเราถือปืนไปใส่มันเลยอย่างเงี้ย
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
ไปเจอกับเยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบแปดปีนะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์ซึ่งเขาเล่าว่า
ช่วงวันจันทร์ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ประมาณห้าโมงเย็นตอนนั้น
เด็กในหมู่บ้านเมืองดู่ส่วนใหญ่ก็จะมาออกกำลังกายที่สนามที่โรงเรียนแห่งนี้
เป็นสนามที่เด็กในหมู่บ้านจะมาออกกำลังกายกันนะครับ
กันทุกวันก็มาเล่นกีฬานะครับ
แล้วก็มีวัยรุ่นสักประมาณสิบกว่าคนขี่รถวนรอบสนามกีฬา
ก่อกวนด้วยการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์แล้วก็ยกล้อใส่พวกเขา
ทุกคนในสนามกีฬาก็หันไปมอง
จังหวะที่หันไปมองวัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่รถเข้ามาในสนามกีฬา
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ก่อนจะวิ่งมาไล่ยิงทุกคนในสนามกีฬาฮะจนเกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้น
ต่างคนก็ต่างวิ่งหนีตายเอาตัวรอดจากกระสุนปืน
ผมวิ่งถึงนู่นแล้วแล้วเขาก็ยิงผ่านผ่านหัวผม

เขาหยุดยิงเขาจะหนีหรือเขาจะไปแล้วเนี่ยเขาไปทำอะไร
เขามาฟันรถผมครับเอามีดฟันเลย ก็พัง

เราจำได้ไหมว่าเป็นใครหรือเป็นกลุ่มไหนอะไรอย่างนี้ครับ
มันจำไม่ได้พี่ว่ามันก็ยิงมาแล้วพวกผมก็วิ่งเลยไม่ได้ดูชัด
แต่ที่ว่าลางมัน ใส่กางเกงขายาวสีดำก็เสื้อสีฟ้า แค่นั้น
คือน้องบอกว่าที่เห็นหน้าตาเนี่ยวัยรุ่นต่างหมู่บ้านแน่นอนไม่ใช่หมู่บ้านเดียวกัน
แต่มันก็ต้องมีสาเหตุใช่ไหมเออว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ซึ่งเรื่องนี้นะครับน้องที่เล่าให้กับคุณนัทพงศ์ฟังเนี่ย
ยอมรับว่ามีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของเขาที่เล่นกีฬาอยู่ด้วยกันเนี่ย
เคยไปจีบแฟนของกลุ่มวัยรุ่นที่ถือปืนมาหาเรื่อง
คาดว่ากลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะไม่พอใจก็เลยตามมาไล่ยิงเนี่ย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ดูสิ ด้านคุณลุงของเด็กที่ถูกไล่ยิงอะค่ะคุณลุงเดือน
เหล่าหวายนอกอายุห้าสิบหกปีก็บอกกับทีมข่าวว่าญาติญาติก็พาเยาวชน
กว่าสิบห้าคนที่ไปออกกำลังกายที่สนามกีฬาไปแจ้งความนะคะ
ไปแจ้งความที่สพหันห้วยทราย ก็ตั้งแต่หลังเกิดเหตุจนถึงตอนเนี้ย
มาห้าวันแล้วตำรวจก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุได้เลย
ก็กังวลนะคะกลัวว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็จะได้ใจไง
ครับอ่าก่อเหตุเสร็จไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นโดนจับไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
กลัวว่าจะกลับมาทำร้ายเด็กในหมู่บ้านอีกเพราะว่าเด็กในหมู่บ้านที่เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็อายุไม่ถึงสิบขวบอะอืมโตสุดก็เนี่ยสิบแปด
ไม่เกินยี่สิบอะค่ะก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยจับตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ให้เร็วที่สุดเพราะว่ากลุ่มที่ทำเนี่ย
ก็ไม่น่าจะเป็นวัยรุ่นไกลที่ไหนหมู่บ้านข้าง
ก็กลัวว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมากลับจะมาหาเรื่องซ้ำอีกอะไรแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็บอกว่าจะติดตามให้นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ครับครับ
กังวลความเป็นห่วงของลูกหลานนะครับ เพราะว่ามันจับว่าท่านใดก็เป็นห่วงของลูกหลานนะครับ
ความปลอดภัยของลูกหลานนะครับผมว่า เราคาดการณ์เราสันนิษฐานไหมว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเด็ก ข้างๆหมู่บ้านอำเภอตำบล ข้างๆหมู่บ้านนี่แหละครับคนละคนละตำบล มั่นใจว่า
ในการติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุไปคุยกับพันตำรวจโทสุทินโมเปาะพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีมาให้
ค่ะก็ตำรวจให้ข้อมูลกับเราแบบนี้นะคะ
ว่าตอนนี้ก็รู้แล้วแหละว่าใครเป็นคนก่อเหตุ

แล้วคนที่ยิงปืนอะคือใครเพราะว่าไปไล่ดูหมดแล้วค่ะ
กล้องวงจรปิดกลุ่มก่อเหตุก็คือ
วัยรุ่นหมู่บ้านโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ส่วนการจับกลุ่มตำรวจบอกว่ายังจับกลุ่มไม่ได้
เพราะว่าเด็กที่ก่อเหตุถูกผู้ปกครองพาไปอยู่บ้านญาติ
แล้วก็ยังไม่ยอมประสานมามอบตัวครับ
วันเกิดเหตุยืนยันว่ามีสิบคนรถจักรยานยนต์ห้าคัน
แต่ช่วงที่ภาพจากกล้องวงจรปิดของทางโรงเรียนบันทึกเอาไว้
จะเห็นว่ามีสองคนที่ลงไปก่อเหตุแต่จริงแล้วมันไม่ใช่แค่สอง
อ่าเป็นสิบค่ะครับนะคะล่าสุดตำรวจก็เลยยึด
รถที่ใช้ในการก่อเหตุเอาไว้แล้วนะคะจักรยานยนต์ทั้งห้าคันเนี่ย
ตำรวจเขายึดแล้วอยู่ที่สพหันห้วยทราย
ที่ยึดรถจักรยานยนต์เนี่ยเพื่อจะได้กดดันให้ผู้ปกครอง
นำตัวเด็กกลุ่มนี้ที่ก่อเหตุมารับโทษ
ยืนยันว่าคดีนี้ตำรวจไม่ได้ปล่อยประละเลย
ชนวนเหตุสำคัญก็มาจากวัยรุ่นที่ถูกไล่ยิงไปคุยกับเด็กผู้หญิง
คนเดียวกันที่เคยเป็นแฟนกับคนในกลุ่มที่มาหาเรื่อง

ก็เลยบาดหมางทะเลาะกันเนี่ย

ตกลงเวลาอยู่บ้านที่แบบเด็กดีเรียบร้อยเนี่ยจริงแล้วเป็นยังไงเนี่ยใช่ไหม
ผู้ปกครองเองก็อย่าเข้าข้างอย่าปล่อยประ ต้องนำตัวไปพบตำรวจนะคะ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยมันจะอยู่กันยังไงมันเป็นหมู่บ้านที่ไม่ได้ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน ใช่
จบจากเรื่องนี้เดี๋ยวก็ไปเจอกันอีก
พอมีงานเทศกาลมีงานในหมู่บ้านงานในตำบลอำเภอ
มันก็ไม่แคล้วก็ไปตีกันในงาน
แล้วก็เด็กไปเอาปืนกันมาจากไหนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อย่างเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจจะมีอะไรมาคะบูชาเนี่ย

ทุกเทศกาลเหรอต้องทะเลาะกันหมดใช่ไหม
เดี๋ยวสงกรานสงกราน สงกรานน่ากลัว